กราบทีนึงโอ้โหนี่อยากเจอมานานแล้ว

ตอนนั้นก็คือ อยู่ประมาณปีสองเริ่มรู้สึกว่าเงินไม่พอที่เป็นนักร้องอะ

หนึ่งให้แม่ก่อนแสนหนึ่งให้แม่สองแสนเอาไปเก็บไว้ซื้อซื้อเสื้อผ้าออกงานต่อ
ตอนนั้นก็อาศัยว่าบินไปเกาหลีบินไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปซื้อของราคาปลีก
ก็กำไรประมาณหนึ่ง จะเฉลี่ยประมาณเดือนละ หมื่นสองอืม

บินไปซื้อของไม่ได้ก็เริ่มสลับของสำเพ็งมาขายแล้ว
พอปิดไปปุ๊บปีสามเหลือเงินก้อนหนึ่ง
ก็เลยไปเปิดร้าน ขายเสื้อผ้าขายส่งที่ประตูน้ำ
อันนี้กำไรดีมากคือแบบจับทางถูกอะ
ตอนนั้นกำไรเดือนหนึ่งประมาณเกือบล้าน
สูงสุดคือล้านหนึ่ง ปีสาม ปีสามนะ นางเรียนปีสาม
ถอยออดี้เลยถอยรถสปอร์ตเลย โอ้ยแบบ คือไอเนี้ยไอเนี้ย ใช้เงินเก่งเลย โอ้ยสเปนสเปน
คือละครที่เราดูตอนเด็กๆจบแล้วเนี่ยเราเงินล้านแล้ว
ปีสามเราก็ถอยถอยรถสปอร์ตแล้วก็
เที่ยวแล้วก็นอนคอนโดหรูอย่างนี้
ใช้ชีวิตอยู่ประมาณเจ็ดเดือนโดยไม่มีเงินเก็บ
คือเปย์รถเปย์ค่าคอนโด เปย์ไปเรื่อยๆใช่ มัน หลงมันหลง
พอเดือนเจ็ดราชประสงค์ปิด

เขายังไม่เอาเลยคือเขากลัวว่าเราไปหลอกจะเอาเงินหรือเปล่า
แล้วก็เออเอาเลยขยับใส่ใส่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอันนั้นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตพังเลย
แล้วแล้วมันโหมเลยนะพอเสร็จแล้ว

มาพร้อมกันเลยสองเด้ง

เพราะต้องไปจ่ายค่าโรงงานเนี่ยประมาณ สองสามล้าน โอ้
แล้วก็วงแตกงานเริ่มหด

มันมีดาวที่โคจรสัมผัสสัมพันธ์คือดาวเสา

เสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเภษไหม้

ชีวิตเหมือนถูกโจรป้นเหมือนถูกไฟไหม้

แต่เหมือน มันเกิดพังค่ะ

ทีนี้ฝ่ามันจะเริ่มมาฟื้นอีกครั้งหนึ่ง

นานก็ยาวๆประมาณ สองสาม ปีเลยกว่าจะ ฟื้นสามปี

เท่านั้นยังไม่พอแม่ดันมาเจอเนื้องอกในสมองอีก เป็น ใช่

เราก็แบบ เหมือนสลดเลยแหละ
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร
คือมันมีสองเคสก็คือผ่าตัด
หรือว่าไปฉายแสงให้ให้ก้อนเนื้อเนี่ยฝ่อไป

แต่การที่จะฉายให้หายฝ่อ

โรงพยาบาลเดียวในประเทศไทยเป็นเอกชน
แล้วก็ประมาณ สามถึงห้า แสนบาท

ก็ไม่ได้ไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยก็คือเหมือนเหมือนช่วงที่

จนพาแม่ไปรักษาได้แล้วก็หาย

ช่วงนี้ราศีไหนต้องระวัง

หรือต้องระวังการเปลี่ยนแปลง

ที่ถูกดาวเสาเนี่ยทับเรือนชะตา
หรือทัพอาทิตย์กำเนิดอย่างนี้นะ

แล้วยาวไปจนถึงประมาณที่หนึ่งธันวาคม

เคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น
มิแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพา
จะเกิดความทุกข์ความยากเป็นหนักหนา
จะทรมานทรกรรมทุกทน
มันจะไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นความทุกข์ชั่ววัน

วันในสวรรค์ร้อยวันในนรกคืออะไร
เพราะว่ามันเหมือนจะนับเวลาให้มันผ่านไปผ่านไป

เพราะทุกข์ มันจะเกิดขึ้นกับคนเกิดพิจิก

ก็ยังพอมาประคองได้แต่ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่เราอะ
ไม่มีข้าวกิน เงินไม่มีซื้อข้าว

แล้วทีนี้เราก็ แก้เป็นเดือนเลยนะแก้ปัญหาไม่ได้

เราโดนสอนมาตลอดว่าการฆ่าตัวตายคือบาป
เราก็ขับรถขอให้รถมาชนเราที
แบบเราไม่ได้ฆ่า ใช่หรือว่าแบบขึ้นเครื่องบินน่ะอันนี้ขอโทษคนที่นั่งเครื่องบินด้วยเลยนะขึ้น ว่า ตอนนั้นขึ้นเครื่องบินปุ๊บจำ จำพระเลยขอให้เครื่องบินตก จริงๆ คือตอนนั้น คือขอให้ตายแบบไม่ได้ฆ่าตัวตายคือมันมีจุดเปลี่ยน เราจะเราจะไม่ฆ่าตัวตาย ฉันไม่นั่งกับคุณแล้ว นะ อธิษฐานอธิษฐาน ว้ายคุณขออย่างนั้นเลยเหรอ
ชีวิตแต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่ไม่เคยเล่าเลยมีเล่าให้พี่มดดำคือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยผมจะมีสมาธิที่ดีมากเพราะไม่รู้ว่าเป็นเด็กเรียนหรือเปล่าแล้วก็เวลาเราฝันเนี่ยเราจะ
รู้ตัวว่าเราฝัน เอออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเท้าความก่อนนะพอเรารู้ตัวว่าเราฝันปุ๊บเราก็เริ่มศึกษาว่าในฝันน่ะมันต่างจากโลกความจริงยังไงบางทีก็มีเรื่องกรอบรูปเบี้ยวบ้างนาฬิกาไม่เหมือนนาฬิกาที่บ้าน
ไปไหนเนี่ยก็นึกเลยแล้วก็ไปโผล่ที่นั่น
จนวันหนึ่งเราเราเริ่มสมาธิดีขึ้นเราซ่า

แล้วเราหลับตามันก็ตื่นขึ้นมา
ก็เลยค้นพบว่าในฝันเนี่ย

อันนี้อันนี้เท่าที่ประสบการณ์ผมนะเวลา
หลับตาปุ๊บเนี่ยเหมือนเวลาเราจะโดน
งูฉกในฝันหรือมีเรื่องร้าย
อะไรเราจะสะดุ้งตื่นก่อนเพราะเราหลับตา

ช่วงที่เราพยายามหาคำตอบ

เราจะแก้ปัญหาชีวิตนี้ยังไงอยากตาย

เหมือนนอนกลางวันไปแล้วก็หลับไป

แล้วก็ต่อหม้อสะพานเนี่ยหล่นลงมาทับรถ

แบบหลับตาก็ไม่ทันตื่น
แล้วตายปุ๊บเหมือนมันลงไปอีกชั้นหนึ่ง

มืดอย่างเงี้ยเราก็นั่งแล้วก็แบบเฮ้ย

หนูยังไม่ถึงเวลานะจะกลับขึ้นไปไหม

แบบผมรอวันนี้มานานแล้วผมเหนื่อยมากเลย

ทีนี้เราก็แบบเฮ้ยทำไมมันนั่งแล้วมันนานขึ้นเรื่อย

หมดเวลาได้แล้วนะคือปกติอย่างมากก็

เป็นเป็นป้าคนหนึ่งนะถามว่าพี่ครับ

เขาก็ตอบมาอย่างช้าๆแบบไร้ชีวิตชีวาแล้วนะว่า
พี่เป็นเจ้าหญิงนิทาอยู่

เราก็เฮ้ยเรื่องไม่ใช่เรื่อง

เฮ้ยเราฝันไงหลับตาเราก็ตื่น

ทำยังไงก็ไม่ตื่นแล้วแล้วเหมือน

พ่อแม่เราก็ยังอยู่เราก็เลยเริ่มแบบว่า

รู้สึกละอายตัวเองสุดท้ายในในฝัน
คืนนั้นเนี่ยเราก็นึกถึงพ่อแม่เรา

คือร้องไห้เลยอะคือนึกนึกนึกอยู่ก็ร้องไห้แบบ

กลับครับกลับกลับพอพูดกลับปุ๊บ ตื่นเลย ก็ได้ กลับมาเลย

ซื้อดอกไม้ไปกราบเท้าพ่อแม่เลย
แล้วก็บอกพ่อตรงๆว่าเนี่ยมีปัญหาชีวิต

เราก็เริ่มวางแผนจัดการหนี้สินเราแล้วใช้

กลับมาว่า ต้องทำยังไง
ต้องหาเงินวันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่

ต้องหาเงินประมาณวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

เจอแบบเขาเรียกนะเจ้าถิ่นที่คุม

แล้วก็เหมือนพอเรามีความรู้เรื่องออนไลน์เนี่ย
เราก็ทำจนคลินิกก็ในฝั่งออนไลน์ก็ก็บูมขึ้นมา
แล้วก็ ในทางกลับกันเราก็ทำของตัวเราเองด้วย

ก็เริ่มขายตุ๊กตาอีกรอบนึง

สักประมาณสามปีอย่างที่บอกอาจารย์ลักษณ์ไป
หนี้หมด อืม ชีวิตคนเราอยู่ดีเห็นไหมฮะ
ฟ้าหลังฝนเป็นเพราะดวงหรืออะไรฮะ
เพราะการฟื้นตัวของดวงหรืออะไรครับ

คนมากมายในโลกนี้อาจจะเกิดราศีพฤศพ

เชนมีดวงชะตาที่เกิดลักษณะราศีพฤศพ
เกิดคืนวันจันทร์สว่างวันอังคาร

มันส่งผลให้ดาวประจำตัวของเชน

แปลว่าเชนจะมีความคิดเกินกว่าวัยแห่งวัยตน
แล้วดาวสุกดวงที่ว่าเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพุทธซึ่งดาวพุทธเป็นเดช
เดชแปลว่าดุกับรับผิดชอบ
แปลว่าเชนก็จะมีความเป็นคน คิดนำคิดบริหารเผด็จการ
คือเขามีอะไรหลายอย่างอยู่ในความเป็นตัวของตัวเอง
แต่มีพื้นที่ปริมณฑลขอบเขตพอดีพอดี
แล้วมีดาวเกรดเนี่ยซึ่งเป็นดาวรางสังขรเนี่ยเล็งดาวประจำตัวเขา
เพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นคนที่จะสามารถมีความรู้สึกสัมผัสได้ว่า
เดี๋ยวมันใช่แน่เดี๋ยวมันต้องเกิดเดี๋ยวมันต้องไปแบบนี้แหละ
มันต้องเป็นอย่างนี้แหละคนแบบนี้จะเป็นคนที่สามารถอ่านอ่าน
แล้วการอ่านนั้นเหมือนกับการอ่านหุ้นการอ่านเรื่องของการลงทุน
อ่านได้แม่นยำ คนวันนี้จะมีมีทรายแบบนี้อยู่ในตัวเองอืม
เขาคิดจะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลแล้วฮะ
ถ้างั้นดวงเป็นอย่างไร
ดวงนี้ไม่ใช่ว่าง่าย เชนก็จะรู้ตัวเองอยู่แล้ว
ว่าหนึ่ง ชีวิตของตัวเองจะเกิดปาฏิหาริย์ที่เป็นไครสิสเนี่ย

ข้อสอง กำลังรู้สึกเลยว่า
ในความสำเร็จที่ตัวเองกำลังเป็น
เมื่อกี้นี้ตอนที่แนะนำเซียนหนึ่งเรื่องต่างที่มดดำแนะนำเนี่ย
ผมกลัวเลยนะ ผมนึกถึงตัวเองในวันนั้น

เราไม่ได้ซ่าในวันนั้นที่จะบอกใครว่าเราได้เท่าไหร่

เพราะเมื่อจากเราบอกมันดีอย่างหนึ่งคือว่า
คนหันมาสนใจแต่เราก็จะมีศัตรูและคู่แข่งเกิดขึ้นทันที
มันจะมาทันทีเลยนี่ประสบการณ์จริง

ดวงชะตานี้อยู่ราศีพฤศพ
ตอนนี้ถูกดาวเสาเล็งอยู่จะทำอะไรก็ได้ไม่เต็มตัว
แน่นอนตามดวงเมืองแล้ว

เพราะฉะนั้นดวงของเชนก็จะเป็นโอกาสที่ได้รับจากตรงนี้เหมือนกัน

หุ้นส่วนธุรกิจดวงชะตานี้ก็มีไม่ได้มีแล้วก็มีปัญหา
ดังนั้นจึงต้องระวังอย่างยิ่งในการที่จะร่วมหุ้นกับใคร
แต่แน่นอนในดวงชะตานี้เลยวันที่หนึ่งธันวาคม
ดวงเชนจะเกิดอาการขยายตัวอย่างแรง

ซึ่งเชนน่าจะมีการล้อน หรือเริ่ม
มาแล้วจังหวะหนึ่งคือเมื่อประมาณ ปลายปีที่ผ่านมา

แล้วพอมาเข้าเดือนมกราคม

มีอุปสรรคติดขัดที่ทำให้ต้องเลื่อนไป

แล้วสิบสองมีนาคมจนถึงประมาณเดือนกันยายน

เจมส์เนี่ยเขาว่าจะเปิดธุรกิจเนี่ย

นั่นคือวิธีจีบผู้หญิงของคุณเหรอฮะ

หนูให้ได้ชั่วครั้งชั่วคราวได้ไม่เป็นไร

ราศีไหนในช่วงนี้มีโอกาส
ดวงรับทรัพย์ก้อนโต